ไปดูเรื่องชวนขนหัวลุกหน่อย
พระใหม่ต้อง เจอบท ทดสอบจากเจ้าถิ่นกลางวันแสกๆเลยค่ะ กำลัง จะเดินเข้ากุฏิครับ
กำลังจะเดินเข้ากุฏิครับ

เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะคนที่ถ่ายนี่นะคะเป็นพระใหม่นะคะบวชอยู่นะคะ
อยู่ที่วัดเลขธรรมกิจอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

พระท่านก็โพสต์ลงในโซเชียลเลย

วิ่งค่ะท่าน วิ่งค่ะท่านเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะพระท่านบอกว่าเป็นพระ วิ่งเลย
วิ่งไม่ได้ต้องสำรวม
อ๋อต้องเดินเอา ก็เลยมีคนคอมเมนต์อีกว่าท่านก็ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆสิ

ซึ่งก็ได้ดูคลิปต่อมาพระท่านเดินไปคุณ
เดินเข้าไปดูใกล้จริงให้เห็นชัดว่าไม่มีใครนอนอยู่บนเปรย์
เปรย์ไกวเองไม่ได้เปิดพัดลมเห็นไหม
ไม่มีลมพัดและไม่ได้เป็นแค่วันเดียว
มันมักจะเกิดเวลาเดิมซ้ำซ้ำแล้วยิ่งมาดูใกล้
ไกวเองไหม เร็วแรงกว่าเดิม แรงอะค่ะ
มีคนถามว่าถ้าพระท่านลองนอนลงไปบนเปรย์
เปรย์จะหยุดแกว่งไหม พระท่านก็เลยอะนอน
พอนอนลงไปบนเปรย์ปรากฏว่า เปรย์หยุดได้จริง
มันก็ต้องหยุดเลยมีอะไรไปถ่วงนี่ใช่ไหม
แล้วเอาจริงนะถ้าพระท่าน เปรย์ไม่หยุด
พระท่านขึ้นไม่ได้ โอ้โอ้ก็จริง
เออถูกไหมบางคนก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันท่าน
ท่านเอากระดาษปากกาวางไว้ตรงนั้นเลยนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยท่านค่อยกลับมาดูว่ามีเลขอะไรปรากฏเอาไว้ไหม
เอาอีกแล้วมาเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
แต่พระท่านก็บอกว่ายังไม่มีการตอบอะไร
ว่ามีการแบบว่าเรื่องแบบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรหรือเปล่า
แต่มันก็เป็นคอมเมนต์ขำแหละจากชาวโซเชียล
ที่เห็นว่ามันเป็นความแบบขนลุกเหมือนกัน
ดูแบบหลายคลิปก็เหมือนกันอะไรแบบนี้
ก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้มันก็เป็นสิ่งที่ พิสูจน์ไม่ได้ดูดิครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะคะ
ก็ปล่อยให้พูดตรงนะ
ผีหรือสัมภเวษีนอนเปย์ ส่วนคน นอนพื้น

ก็น่าจะบอกว่าลงไปนอนข้างล่างเถอะ

คงจะเจรจากันได้แหละอยู่ที่เดียวกัน